คุณผู้ชมฮะนี่สามสิบล้านเยียวยาฆ่าชีวิตแตงโมนิดานะฮะ
เราก็ยังอยู่ที่ประเด็นการคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะฮะ
ทนายตั้มมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้วในฐานะพยานนะ
ใช่เมื่อวานนี้เดินทางเข้าให้ปากคำนะคะที่สพเมืองนนทบุรี
ก็อย่างที่บอกว่าไปในฐานะพยาน

ความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง

เจอสื่อมวลชนนะคะแล้วก็มีการพูดคุย
แล้วก็เปิดเผยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถึงกรณีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

บางบัวทองนะคะทนายตั้มบอกว่า

มีเพื่อนที่รู้จักกับปอแล้วก็โรเบิร์ต
ประสานมาว่ากลุ่มเพื่อนของดาราสาว

ข้อกฎหมายทีนี้พอไปถึง
นะคะก็พบว่าทั้งสี่คนเนี่ยก็คือ
ปอโรเบิร์ตจ๊อบและกระติก

ก็คือสองคนคุยกับโรเบิร์ตแล้วก็ปอ

ดำเนินคดีข้อหาร่วมกันประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

อะก็มีการแนะนำเรื่องของข้อกฎหมายไปนะคะ

ท่าทีของทั้งสี่คนเนี่ยนะ
ดูเป็นกังวลเพราะว่าขณะนั้น

คุณแตงโมไม่พบ เมื่อถาม

ใช่ใช่ครับคนเดียวกัน

ที่ตำรวจนะครับได้มีการทดลองนะครับทดลองเกี่ยวกับ

แล้วก็ตัวฟินที่เมื่อวานผมเปิด

เรื่องนี้มากกว่านะครับ โดยอยากจะให้ทดลอง

แล้วก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะทำตามที่

คือต้องบอกว่าผมได้มีเวลาคุยกันไม่นานนะครับ

เรื่องที่เขาเล่าให้ผมฟังก็เหมือนกับที่เขาได้มา

เพราะว่าผมได้มีการคุยแค่สองคนเท่านั้น
มีการคุยเรื่องอะไรเลยก็แค่เขาถามว่าหนูหนูจะต้องทำยังไงแล้วผมก็บอกว่าให้ไปโรงพักเลยนะครับแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรคุยกันต่อกับกติกนะครับ ไม่มีครับไม่มีการเอ่อขอให้เป็นทนาย เออนะฮะ คือ ทนายตั้มเนี่ยเล่า ตรงจุดนี้ ให้ ฟังเนี่ย อ๋อค่ะ ที่ผมจะ ให้การนะครับ ผมก็ ต้องการ ที่จะ ให้

เจอกับบุคคลเหล่านั้น ส่วนใหญ่จะคุยกับเบิร์ต

ส่วนกระติกไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่นะครับ
แต่ทีนี้ช่วงระหว่างการคุยกับปอและคุยกับเบิร์ต
ปรากฏว่าผมก็แนะนำเข้าไป
แล้วก็พูดถึงในแง่กฎหมายจริง
บอกว่าถ้าอาจจะโดนนะอาจจะโดนข้อหาประมาทนะ
ก็พูดไปตรงแบบนั้นนะครับ
นะครับแต่ว่า อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์มาตลอด คือเรื่องที่เขาเล่าให้ผมฟังก็เหมือนกับ ที่เข ผมยืนยันเลยว่าไม่มีการ พูดคุยขอให้ ผมเป็น ทนายความ นะครับ
เพราะวันนั้นผมก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นทนายความของทั้งสองคน
แล้วพอผมพูดกับปอและเบิร์ตว่า
นี่อาจจะเจอข้อหาประมาท
ปรากฏว่าพฤติกรรมท่าทีของปอระเบิดเป็นยังไง

บอกว่าปอและเบิร์ตเขาเบือนหน้าใส่ผม
เหมือนไม่พอใจผมอันนี้ผมสัมผัสได้
ทนายตั้มเมื่อวานก็เลยมาพูดประโยคเด็ดประโยคนึงว่าอะไรรู้ไหมคุณ

บอกว่าบางคนได้ของหวานไปก็จะพอใจ
แต่ถ้าเราให้ยาขมไปเขาก็ไม่พอใจ
อะไรประมาณนั้น จึงเป็นที่มาให้ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ตีความได้
ที่ไปเจอปอไปเจอเบิร์ตไปเจอกติกอะไรนะฮะ
ผมจึงไม่รับเป็นทนายความ
พอจะเข้าใจแล้วที่ก่อนหน้านี้ทนายตั้มบอกว่า
มีเรื่องไม่สบายใจอาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่า

บางคนได้ของหวานตามความรู้สึก
เมื่อตนให้เอายาขมไปให้ก็รับไม่ได้

ทั้งเรื่องของการตั้งข้อสังเกต
กรณีที่คุณตังโมตกเรือ

และหนึ่งในนั้นคือพูดถึงเรื่องของค่าชดเชยเสียหายด้วย
มีการพูดถึงกรณีที่คุณแม่ของคุณแตงโม
ยอมรับค่าเสียหาย สามสิบ ล้านบาท
เพื่อเป็นค่าชดเชยเยียวยาการเสียชีวิต

ผู้เสียหายในคดีนี้มีสองคนก็คือแม่แล้วก็พี่ชาย
ซึ่งหากแม่ยินยอมก็สามารถบรรเทาโทษในคดีได้
น้ำหนักของคดีก็จะน้อยลง
แต่พี่ชายหากไม่เห็นด้วย
อันนี้พี่ชายสามารถคัดค้านได้เช่นกันนะคะ
โดยทนายตั้มมีการไลฟ์ด้วย

นี่นี่ อ่านี่จังหวะที่มีการพูดถึงนะคะในในในไลฟ์นะ ครับ

ทนายจำเลยจะแถลงว่า
ได้ชดใช้ค่าเสียหายและมีการบวชให้

ตรงนี้ทนายตั้มบอกว่า
จะเป็นหลักฐานในศาลทั้งหมดนะคะ ครับ
และถ้าแม่ไปเขียนคำร้องว่าไม่ติดใจเอาความจำเลย

อาจรอลงอาญา เออ อ่ามันมี
มันมีความหมายทางคดีทั้งนั้น

การที่คุณแม่ไปยอมรับไปให้อภัยเขา

ทำให้จากหนักเป็นเบาได้

เป็นความคิดของแม่ที่เชื่อว่าอาจจะได้เท่านี้
แต่ว่าผู้ต้องหาอาจจะให้เงินมากขนาดนี้หรือเปล่า

หากผู้ต้องหาอาจไม่ให้

ถ้าผู้ต้องหาวางเงินชดใช้ค่าเสียหายเป็นหลักล้าน
ไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนที่ประเมิน

ยังไงบทสรุปก็เหมือนกันนะคะ

กรมฐานอุบัติเหตุของแตงโม
ที่แม่อยู่ระหว่างการดำเนินการขอเพิกถอนสิทธิ

ซึ่งเป็นลูกของคุณกระติกเนี่ยนะคะ

ตามกฎหมายไม่สามารถทำได้
เพราะผู้เปลี่ยนแปลงกรมทันได้

ส่วนผลประโยชน์อื่นล่ะคุณเบิร์ต
แฟนของแตงโมเนี่ยจะได้ไหม
ทนายตั้มบอกว่าไม่ได้รับอยู่แล้ว

ใช่เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนกัน